ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ความเข้าใจผิดนะคะซึ่งตัวของทางด้านของเฮียคนนี้เนี่ย
เขาอายุประมาณเจ็ดสิบเก้าปีแล้วเพิ่งสร้างบ้านใหม่และอยากจะมีเล้าไก่อยู่ข้างบ้าน
ปรากฏก็เลยไปจ้างนางแมวนางแมวเนี่ยให้มาช่วยหน่อย
เพราะเป็นคนรู้จักคนสนิทกันผัวนางแมวตามมาค่ะแล้วบอกว่านี่แอบมีอะไรกันใช่ไหม
เป็นชู้กันใช่ไหมแล้วปรากฏค่ะชายสูงอายุคนนี้เนี่ย
เอาจอบฟันหัวเลยค่ะสามีของนางแมวโอ้ โหกลายเป็นเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง เออ
แค่เรื่องของการสร้างเล้าไก่นะคะ นี่ก็คืองงไงว่าทำไม
ถ้าเกิดจะจ้างคนมาสร้างเล้าไก่ทำไมไม่จ้างลูกจ้างผู้ชาย
ไปจ้างจ้างผู้หญิงมาทำไมมันมีอะไรนอกเหนือกว่านั้นหรือเปล่า
นี่แหละก็เลยเป็นสิ่งที่สามีเขาสงสัย
หลังจากที่รู้ว่ามีคนฆ่ากันตายอยู่ที่บ้านหลังนี้
พบศพของนายโทนอายุห้าสิบเอ็ดปี

ตรงบริเวณศีรษะเลือดไหลนองเต็มเลยค่ะ
มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเขาด้วยที่จอดอยู่

สติ๊กเกอร์อ่านว่าเนี่ยให้กูเป็นชู้ถามกูยัง

จอดอยู่ข้างก็ดูจะรู้ว่าน่าจะขี้หึงพอสมควรนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเหรอคะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ
ตรงที่เกิดเหตุเลยชื่อนายตี้เกียสแซ่ซื้ออายุเจ็ดสิบเก้าปี

เนี่ยผู้ชายเสื้อดำคนนี้นั่งรอมอบตัว
เจ้าตัวสารภาพเลยผมนี่แหละเอาจอบทุบหัวในโทนั่นแหละจนตาย
เพราะอะไรโทนเป็นสามีของนางแมวอายุห้าสิบปี
ผมจ้างนางแมวให้มาจ้างช่วยสร้างล้าวไก่ให้หน่อย
แล้วก็พบผมเพิ่งจะปลูกบ้านได้ไม่กี่วันอยากจะมีเล้าไก่ตรงข้างบ้าน
พอคุยกับนางแมวอ่านางแมวก็จะมาทำให้ก็จะได้มาช่วยกันขุดหลุมทำเสาสร้างเล้าไก่
กลายเป็นนายโทนเนี่ยสามีของนางแมวขี่รถพ่วงข้างซาเล้งคันนี้มาที่บ้านแล้วเอะอะโวยวาย
หาว่าผมไปเป็นชู้มีอะไรกับนางแมว
แล้วในโทนพยายามจะชักมีดออกมาจะทำร้ายผม ผมก็เลยต้องป้องกันตัวด้วยการใช้จอบทุบหัวไปค่ะ
แฟนเข้ามา เขาบอกว่าไม่ใช่มาจ้างขุดหลุมว่า เออบอกเอ้าโทนให้พูดอย่างนี้แล้ว ว่างั้นนะแล้วผมก็เดินเข้ามาหาเขาหยิบมีดอันหนึ่งมีดก็เอาไปแล้ว เอาเลยเว้น
นี้แล้วเขาหยิบมีดปุ๊บผมก็จอบอย่างเดียวเนี่ยจอบที่เข้าไปแล้ว ผมก็ต้องตีป้องกันตัวก่อนนะ
ทีนี้นางแมวนะคะภรรยาของคนตายในโทนเนี่ยแหละค่ะก็อยู่ในสภาพที่ร้องไห้และที่สำคัญเธอเมาด้วยนะคุณผู้ชม
จับใจความพูดคุยกันได้ว่าในแมวบอกว่าก็ตอนที่สองคนนั้นเขาทะเลาะกันเธอกินเหล้าอยู่
เธอเข้าไปช่วยไม่ทันหรอกนะแล้วเธอก็ไม่เชื่อด้วยว่าที่ทางผู้ก่อเหตุอ้างว่าสามีเธอจะเอามีดไปแทงก่อนเนี่ยอันเนี้ยเธอไม่เชื่อค่ะ กระดกเหล้า กระดกเหล้าแล้วก็มากินน้ำ พอมาเห็นอีกทีนึง ซัดกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเออเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น นู่นชนซัดก่อนเลิกอยู่นั่นบอกตอนไปไล่ไป
คู่รู้จัก โลดนอนคนโลดไม่
เขาที่ถือว่าเขาไม่มาทำอะไร
คือเขาถือมาแค่จะมานี่แต่เขาไม่ทำ
แต่ก็พอรู้เรื่องแต่ก็นั่งร้องไห้ไปด้วยนะคะ
ก็คือเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนที่เกิดเหตุ
ที่พ่อเอาจอบไปฟันหัวในโทนไม่มีใครอยู่บ้านนะ

แต่รู้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่าพ่อไปจ้างนางแมวมาทำเล้าไก่
แหมเอาจริงคุณนักข่าวนางแมวเนี่ยกับครอบครัวก็สนิทชิดเชื้อรู้จักคุ้นเคยกันดี
ถามว่าทำไมพ่อถึงไปจ้างนางแมวมาช่วยทำเล้าไก่
ก็นางแมวเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปทำได้หมดทุกอย่าง

แล้วก็จริงก็ในโทนเองก็เคยจ้างมาทำงานที่บ้านนะ
เป็นคนคุ้นเคยขนาดตอนในโทนสามีของนางแมวป่วย
พ่อยังเอากับข้าวไปเยี่ยมในโทนที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ทีนี้ช่วงสายที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะตำรวจก็คุมตัวในตี้เกียร์นะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุบ้านของเขาเอง

จุดแรกก็เป็นจุดที่นางแมวเข้าไปนอนอยู่ในบ้าน

แล้วในโทนเนี่ยสามีขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะก็เกิดเหตุขึ้น
ก็ทำแผนกันเสร็จนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูกัน
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะขอโทษนะถ้าจะให้ขอโทษ
เพราะผู้ตายเนี่ยด่าเขาไว้เยอะเลยค่ะ โอ้โห ขอโทษขออะไรเขาไหมครับ ไม่ได้ขอโทษเขาก็ด่าผมเนี่ย
ตำรวจก็ใช้เวลาในการทำแผนไม่นานนะคะสักประมาณสิบนาทีค่ะ
แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่สถานีตำรวจแจ้งข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นเรื่องที่ก็ไม่รู้ด้วยนะ
ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าหรือว่ายังไงทำไมถึงหึงหวงเมียเอาจอบไปฟันเขาเลย
ก็อายุเยอะแล้วนะนะครับ